คืนนี้เรามีเปิดแฟ้มคดีดังนะคะย้อนไปดูคดีพบศพทารก สองพันสอง ศพที่
วัดไผ่เงินค่ะแถวแถวบางคอแหลมเป็นข่าวใหญ่เลยนะคะ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม คดีนี้สะท้อนปัญหาสังคม
เรื่องของการทำแท้งติดตามในเปิดแฟ้มคดีดังค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเปิดช่องเก็บศพวัดไผ่เงินโชตนามรามเขตบางคอแหลมกรุงเทพมหานคร
พบศพทามรกถูกซุกซ่อนไว้นานกว่า หก ปีจำนวนมากถึง สองพันสอง ศพ
เรื่องราวสุดสยองเริ่มขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้า
สิบสาม ช่องเก็บศพหมายเลขสิบเจ็ดถูกเปิดออกเป็นช่องแรก
หลังมีสุนัขตัวหนึ่งคาบถุงพลาสติกมาแทะกลางตลาดนัดวัดไผ่เงิน
ส่งกลิ่นเหม็นเน่าตลบอบอวนไปทั่วบริเวณชาวบ้านเดินตามสุนัขจนมันไปหยุดที่ช่องเก็บศพแห่งนี้
เจ้าหน้าที่ถึงกับตกตะลึงเมื่อเปิดช่องเก็บศพหมายเลขสิบเจ็ด
พบถุงศพทารกกว่า สองร้อยห้าสิบ ถุง ถูกยัดภายในนับรวมกันได้ สามร้อยสี่สิบแปด ศพ
สภาพถูกแยกชิ้นส่วนกระโหลกแขนและขาบางศพยังมีสภาพสมบูรณ์
ตำรวจนำตัวสุเทพชะบางบอนหัวหน้าสับปะเรอและสุชาติภูมิผู้ช่วยสับปะเรอ
ไปสอบสวนที่มาของศพทามรกทั้งคู่ปฏิเสธอ้างไม่รู้ที่มา
แต่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อถูกเค้นสอบอย่างหนักจนยอมเปิดปากสารภาพ
ว่าเก็บศพทารกไว้ในโกดังนานนับปีรอรวบรวมก่อนนำไปเผา
แต่เมนเผาของวัดเสียจึงซุกซ่อนศพไว้เรื่อยมาโดยทางวัดไม่ทราบเรื่องนี้
สุดท้ายส่งกลิ่นเน่าเหม็นโชยจนเรื่องแดงขึ้น
เจ้าหน้าที่ตัดสินใจเปิดช่องเก็บศพทุกช่องเมื่อแง้มประตูช่องเก็บศพ
หมายเลขเก้าและหมายเลขสิบศพทารกถูกยัดสภาพล้นทะลัก
เมื่อกองรวมกันนับรวมได้
สองศพ สองสับปะเรอซัดทอดลัญชกรจันทมนัสอดีตผู้ช่วยพยาบาล
นำศพทามรกจากการทำแท้งมาให้เผาทำลายหลักฐานแลกค่าจ้างครั้งละ สองร้อยถึงสามร้อย บาท
เมื่อตำรวจสาวถึงต้นต่อคลินิกทำแท้งเถื่อนย่านน้องแข็ม
จับกลุ่มลัญชกรอดีตเคยเป็นผู้ช่วยหมอจึงรู้วิธีการต่างๆ
สารภาพรับทำแท้งให้กับหญิงสาววัยรุ่นที่ท้องไม่พร้อมมานานกว่า หก ปี
หลังกลายเป็นข่าวดังคลินิกทำแท้งเถื่อนทั้งในกรุงเทพและปริมณฑลถูกปิดตาย
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สารพิพากษาจำคุกลัญชกร สิบ ปี
จำเลยรับสารภาพลดโทษเหลือจำคุกห้าปีโดยไม่รอลงอาญา
ขณะที่สุชาติภูมิผู้ช่วยสับปะเรอสารตัดสินจำคุก ยี่สิบ ปี
สุเทพชะบางบอนสับปะเรอสารตัดสินจำคุกสามปีสี่เดือน
แม้จะล่วงเลยมานานกว่า สิบเอ็ด ปี แต่คดีนี้ก็ยังคงเป็นคดีสะเทือนขวัญสะท้อนปัญหาสังคม
การทำแท้งที่ไม่พึงประสงค์ยังเป็นปัญหาใหญ่ที่รอการแก้ไข